ดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวปรางแหม
ต้องบอกเลยว่าแม่จันวาดเนี่ยฮอตจนขึ้นหิ้งจริงนะเธอคนนี้
โต้งซาวไซส์เนี่ยสับกันไปสับกันมาคือเหมือนผลัดกันถ่ายรูปอยู่แหละ
แต่ก็ยังปากแข็งอยู่เหมือนเดิม แต่ภาพนี้ที่เห็นคือไปรำถวาย
เนี่ยคือนั่นแหละจะบอกว่าเขาไม่ได้ไปพูดเรื่องว่าเรื่องกลับมาเป็นแฟนกันอะไรหรือเปล่า
แต่อย่างที่พี่แจ๊คพูดไปนะภาพที่เห็นนี่คือ
ปรางไปร่วมรำบวงสวงพ่อปู่พญาศรีสัตนาคราชค่ะที่นครพนม
งานนี้นะคะเธอจะรู้สึกไงบ้างรวมไปถึงว่าจะขอเรื่องความรัก
หรือว่าขอเรื่องงานอะไรยังไงบ้างไปฟังสาวปรางกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากคือมันไม่มีเวลาซ้อมต้องไปซ้อมกับครูสอนรำที่นู่นนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าพอไปถึงเครื่องดีเลย์อะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยมีเวลาซ้อมแค่สิบห้านาที
ใช่ ตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะว่าจริงๆมันถือเป็นพิธีที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเขาพอ
ไปแล้วอะเนาะถึงที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปสักการะบูชาด้วย
จริงก็ต้องมูเตรูนิดนึงนะคะ

เพราะความรักมีแล้ว
ก็ดีค่ะ
แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตกลงเนี่ยคือจะสามารถกลับมาเป็นแฟนกัน
ใช้เต็มปากเต็มคำเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะคะ
ฟังสาวปรางอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาก็เร่งอยู่ก็แบบที่เขาบอกนั่นแหละ

ถ้าพูดไปแล้วก็อยากจะแบบให้มันชัวร์ร้อยเปอร์
ไม่อยากจะต้องมามีพาดหัวข่าวแบบใหม่อีก

จริงก็ต้องยอมรับว่าเคยเลิกกันมาแล้ว
ก็เลยมันก็เลยยากขึ้น

อยากจะแบบ พูดกับคนนี้แหละ
ให้เป็นคนนี้ตลอดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแปดปีคุณ
แล้วพอมาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันเนี่ย

ครั้งสำคัญเนี่ยโต้งต้องทำตัวแบบดีมาก
ดีสุดดีเพอร์เฟคนะ ดิฉันถาม

ตอนนี้ก็แต่งานนี้นางก็
ไปด้วยกันนะแต่ว่าปลางไม่ให้สัมภาษณ์
งานคอนเสิร์ตล่าสุดที่พัทยานะคะ

คุณกวางพี่นักรบผู้กล้านะคะ

เรียกว่าเราบรรเทาความทุกข์ได้จริงเลยค่ะ